คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เนี่ยเราเล่าไปเกี่ยวกับวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์

เราก็เรียกกันว่าแก๊งปลาหินจนคุ้นปากนะ
ก็จับตัวได้ละหนึ่งในแก๊งนี้นะคะ
แต่คุณผู้ชมเรื่องนี้เขาบอกว่าไม่ได้ปลาหินเขาปลาหอย

นี่คือโฉมหน้านายชินวัฒน์ทุมลาอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ ชาวจังหวัดหนองคาย
เป็นหนึ่งในแก๊งคนร้ายนะคะที่ปลาของแข็งใส่รถยนต์ของผู้เสียหาย
เจ้าของรถเขาก็นำคลิปไปโพสต์ในโลกโซเทียลก่อนหน้านี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณถนนบายพาสชนบุรี
บริเวณนิคมอมตะนครกล้องหน้ารถเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้เลย
นาทีที่เกิดเหตุตำรวจใช้เวลาสองวันคุณผู้ชมจับคนร้ายได้แล้วนะคะ
นายชินวัฒน์รับสารภาพทำไปเพราะเมาคึกขนองแล้วก็ขอโทษผู้เสียหายไป
วันเกิดเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนสองคนค่ะ
คือนายมนตรีอุ่นคำอายุสามสิบสามปีที่เป็นคนป่า
และนายประถมคำดีอายุสามสิบห้าปีเป็นคนนั่งซ้อนท้าย
ก็ออกไปหาปลาหาหอยบริเวณคลองตำรุแล้วก็ดื่มเหล้ากันจนเมา
พอขับรถไปถึงจุดเกิดเหตุ รถยนต์คู่กรณีเนี่ยบีบแตร่ใส่
ก็เลยโกรธไม่พอใจเพื่อนคนนั่งกลางก็เลยเอาหอยที่หามาได้เนี่ยปลาใส่รถ

เขาบอกเขาเป็นแก๊งปลาหอยไม่ได้เป็นแก๊งหรอกก็ปลาหอยอะ

การจับกลุ่มคนร้ายรายนี้ตำรวจก็ได้ยึดอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ได้อีกหนึ่งกระบอกด้วยนะคะ
ก็ต้องควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ